เอ้าส่วนอีกที่หนึ่งก็คือฮาเหมือนกันที่จังหวัดสุโขทัย
มีทุกที่ทั่วประเทศไทย
พาไปที่จังหวัดสุโขทัยที่นี่นะ
โอ้โหเขาจัดกลองยาวชุดใหญ่
เพื่อไอ้ไข่เลยทีเดียว
นี่ไม่ได้ขนมาเฉพาะกองยาวนะ โอ้โหโอ่งยักษ์ก็มี
ใช่แต่เนี่ยเขาไม่ได้ขนมาโอ่งยักษ์โอ่งยักษ์อยู่ที่วัดอยู่แล้ว
แต่ที่ขนมาอีกก็คือนางรำ มากันเยอะเลย

ที่นี่คือวัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
คือชาวบ้านเขามีความเชื่อกันว่ามาแล้วจะได้โชคได้ลาบ
แล้วยิ่งล่ำลือกันไงว่างวดที่ผ่านมาได้โชคได้ลาบกันเป็นแถว
เขาก็เลย มานี่เลยครับมาที่นี่กันล่ะครับ ก็เลยยังไง
มากันเยอะขนขบวนนางรำกองยาวมาถวายแก่กุมารไอ้ไข่
สุโขทัยนะครับกุมารไอ้ไข่ก็มีครับ
สำหรับกุมารไอ้ไข่แห่งวัดหนองทองนะครับ
ชาวบ้านเขารู้ดีและเขามีความเชื่อว่าสามารถขออะไรก็ได้ดังหวัง
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่สมหวังมันบางคนจริง
อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเขาบอกว่าไปขอแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีหน้าที่การงานที่ดี
ค้าขายร่ำรวยอันนี้เขาก็ว่ากันออกไปนะครับ

มีของเล่นมีดอกไม้น้ำแดง
เพียบเลยครับเยอะจริงครับ

ชุดทหาร มากันเต็มราว ใช่

เหมือนว่าไอ้ไข่ชอบทาน
ก็เลยเอาชุดทหารเนี่ยมาแก้บนนะครับ

บอกไว้ก่อนนะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณ

ยังไงดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณ
แล้วก็ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรก็อย่าไปว่ากัน
ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงนับถือส่วนแต่ละบุคคลนะคะ